เพื่อที่จะระดมทุนในการจัดหาเครื่องมือแพทย์

แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีกระแสดราม่า
ถาโถมเข้ามาเยอะมากจริงๆแต่วันนี้คุณโตโน่พูดเลยนะบอกว่าขอบคุณดราม่านะ
ขอบคุณดราม่าที่ทำให้คนรู้จักโครงการนี้มากยิ่งขึ้นทำให้ยอดเงินบริจาคเยอะขึ้น อ๋อ
คือวันนี้นะคะคุณโตโน่ไปกราบศักระองค์พระธาตุพนมเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ที่วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร แฟนสาวคุณนิชาณัฐนิชาก็ไปด้วยนะคะ
ทำพิธีบายสีพญานาคบายสีพรมเทพศักระบูชาขอพร
องค์พระธาตุพนมร่วมกันนำผ้าห่มรอบองค์พระธาตุ
ให้พระพรมน้ำมนต์เอาเลิกเอาชัยให้กิจกรรมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง

คุณโตโน่บอกว่ามีความสุขที่เห็นชาวนครพนมให้กำลังใจ
หวังว่าจะได้เห็นน้ำใจของสองประเทศ
ส่วนความพร้อมของร่างกายมีความพร้อมเต็มร้อยค่ะ

ผมซ้อมดีที่สุดแล้วเท่าที่เท่าที่เวลาจะมีให้ได้
แต่ก็ยอมรับตามตรงว่าก็ไม่เคย ไม่เคยไหว้ไกลแบบนี้
แล้วก็เราก็ไม่รู้ในเรื่องของ
บางทีเราก็ควบคุมสภาพอากาศไม่ได้ครับ
เราก็ทำได้ก็คือเราซ้อมให้ดีที่สุดแล้วก็
จะเอาความรักความตั้งใจของทุกคนนะครับ
มันไม่ใช่แค่ผมผมมันแค่ตัวเล็กครับที่ลงไปไหว้
แต่ว่า เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ทุกคนช่วยคุณหมอคุณพยาบาลมาในตอนนี้
ผมจะเอาลงไปไหว้ฮะผมจะเอาเป็นแรงของผม
เวลาผมจ้วง เวลาผมเหวี่ยงเข้าไปที่ไหล่ผมจะนึกถึงนะฮะ
ผมจะนึกถึงแบบ น้ำใจของทุกคนนึกถึงรอยยิ้มของทุกคน
นึกถึง พลังที่ทุกคนส่งมาให้นะฮะผมจะพยายาม
เดี๋ยวดูเส้นทางการว่ายน้ำในวันพรุ่งนี้กันหน่อยนะคะ
คุณโตโน่ก็เปิดเผยเส้นทางว่ายน้ำก็จะพบกับสภาพน้ำสามแบบค่ะ
จุดแรกจากลานองค์พญาศรีสัตนคราชไปวัดกลาง
เป็นน้ำริมตลิ่งระยะทางแปดร้อยเมตรตรงนี้น้ำไม่แรงมาก
จะเป็นการวอร์มร่างกายจากนั้นจะขึ้นไปทำกิจกรรมที่ท่าน้ำวัดกลาง
แล้วว่ายน้ำต่ออีกสี่ร้อยเมตรไปสาลาท่าน้ำแสงสิงแก้ว
เพื่อทำกิจกรรม ส่วนจุดที่อันตรายที่สุด
คือช่วงไหว้ข้ามแม่น้ำไปวัดพระศรีโคตะบองสปปลาว
เมื่อขึ้นฝั่งได้ก็จะไปทำกิจกรรมนั่งรถต่อนะคะ
ไปที่หาดบ้านนาเมืองฝั่งสปลาว
เหนือลานองค์พญาศรีสัตนคราชประมาณห้ากิโลเมตร
ก็เนี่ยค่ะแล้วก็ไหลตามน้ำไปจุดเริ่มต้น
ก็จะเบ็ดเสร็จภายในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
แต่ถ้าหากหมดแรงก็จะไหว้ต้านกระแสน้ำเข้าฝั่งได้ยากหน่อย
นี่นะคะก็จะเป็นขั้นเป็นตอนแบบนี้
ส่วนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนอกจากองค์พญานาคที่ศรัทธาคุณโตโน่
คล้องตะกรุดและเหรียญกรมหลวงชุมพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
คุณโตโน่บอกว่านอกจากอุปกรณ์ชูชีพอย่างบุย
ที่ต้องติดตัวเอาไว้เนี่ยนะคะเครื่องลางของมงคลต่างก็จะไม่ห่างตัว
ส่วนกระแสดราม่ามีการตั้งคำถาม
ว่าแล้วถ้ามันเกิดอันตรายกับทีมงานล่ะ

คุณโตโน่บอกว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ทุกคนในทีมพร้อมรับผิดชอบและขอบคุณดราม่า
ราม่าทำให้โครงการนี้เป็นที่รู้จัก
ราม่าส่งผลทำให้ยอดบริจาคเพิ่มมากขึ้น
แต่ถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเรา
ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะรับมัน
เพราะเราอยากไม่งั้นมันมันคงไม่มีคำว่าเสียสละหรอกครับ
มันไม่มีคงไม่มีคำว่าเพื่อส่วนรวมหรอก
ถ้าไม่มีดราม่า คนอาจจะไม่ได้รู้จักกับกิจกรรมนี้ก็ได้
ผมอาจจะไม่ได้มีโอกาสบอกให้ทุกคนได้รู้ก็ได้ว่าแม่น้ำโขงสำคัญยังไง
คุณผู้ชมคะเมื่อวานเราเล่าข่าวไปยอดบริ
เดียวเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวจริงๆคุณโตโน่ตั้งเป้าเอาไว้สิบหกล้านนะคะก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่ก็
จะเป็นไปตามเป้าแล้วอะค่ะนี่ค่ะ ส่วนคุณนิชา
แฟนสาวของคุณโตโน่เมื่อช่วงเย็นก็ไปร่วมซ้อมรำกับนาง
พญาศรีสัตนคราชเช้าวันพรุ่งนี้ด้วย
ก็มีชาวนครพนมกว่า สองร้อย ชีวิตที่ร่วมซ้อมรำ
ลานองค์พญาศรีสัตนคราชเมื่อช่วงเย็น
ทุกคนภูมิใจที่ได้ร่วมกิจกรรม
ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่หกโมงเช้าพรุ่งนี้ค่ะ
สำหรับความสำคัญขององค์พญาศรีสัตนคราช
ประธานชมรมอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพุทธศิลป์
และการท่องเที่ยวจังหวัดนครพนมคุณพิเชษหลังทรัพย์
ก็บอกว่าทั้งชาวไทยและชาวสปปลาวริมฝั่งแม่น้ำโขง
เชื่อว่าพญานาคคือผู้ปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมนะคะ
โดยหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย
อดีตเจ้าอาวาสวัดธาตุมหาชัยพระเกจิชื่อดังสายวิปัสสนากรรมฐาน
ฉายาว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำโขงเคยทำนายก่อนละสังขารว่า
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จะมีการอัญเชิญองค์พญาศรีสัตนคราช
พญานาคหนึ่งในเก้าองค์นาคาธิบดีแห่งแม่น้ำโขง
สถิตบริเวณที่ตั้งในปัจจุบัน
ท่านเป็นพญานาคที่มีบุญบารมีคู่องค์พ่อปู่ศรีสุโธนาคาราช
ที่มีความเลื่อมใสสัทธาต่อองค์พระธาตุพนม
และท่านจะมาสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้
ซึ่งหลังจากสร้างแล้วเสร็จอะค่ะปฏิเสธไม่ได้ว่านักท่องเที่ยว
เดินทางมาเยอะมากจริงมาสักการะขอพร
ธุรกิจการท่องเที่ยวก็คึกคักก็
จนมาถึงโครงการของคุณโตโน่ก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เป็นที่รู้จัก
หลายภาคส่วนก็ยอมรับว่านี่คือการกระตุ้นธุรกิจการท่องเที่ยวจริงๆค่ะ ครับ